มาดูเรื่องของน้องไอดินบ้างนะคะ ที่ถูกทิ้งไว้ที่ดินแล้วก็ยังมีแผลฉกรรจ์จำนวนมากเนี่ยนะคะ ทางด้านของรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น ตอนนี้กำชับเจ้าหน้าที่ค่ะ บอกว่าให้เร่งสืบสวนหาตัวพ่อแม่ของน้องไอดิน เด็กทารกที่ถูกทิ้งไว้แล้วก็ถูกแทงจนบาดเจ็บนะคะ โดยอาการล่าสุดของน้องไอดินตอน

การทำงานร่วมกับผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้าน
หาข้อมูลหญิงตั้งครรภ์แล้วคลอดบุตรในช่วงดังกล่าว
คาดว่าพ่อแม่เด็กน่าจะเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
ขณะนี้ได้สอบปากคำผู้ต้องสงสัยแล้วหนึ่งคน
เทียบกับหลักฐานในที่เกิดเหตุ
คาดว่าน่าจะทราบผลไม่เกิน สามสิบ วันค่ะ